ค่ะพี่ก้อยวันนี้เตรียมตัวมายังไงบ้างคะก่อนที่จะมาวิ่งที่นี่ ก็จ
จริงเราก็เตรียมความพร้อมทางร่างกายนะคะ
แล้วก็เตรียมใจที่จะมาเจอบรรยากาศสวยมาเจอ
วิวสวยๆที่บาหลีค่ะ นี่ถือว่าเป็นการวิ่งที่บาหลีครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะ ถ้า

รู้สึกยังไงบ้างคะที่ตอนนี้เรากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนได้ออกมาวิ่ง ก็จริงๆแล้วก้อยนี่ขอบ
คุณนะคะแล้วก็เราก็ดีใจนะที่แบบว่าการ เริ่มต้นของเรา
จุดเล็กๆจากจากเอาใหม่ ห้าสี่สามยังเช้าอยู่เนาะ

อบวิ่งแต่พอวันหนึ่งเนี่ยพอเราลุกขึ้นมาทำแล้วเราพบว่าเออมันสนุกแล้วเราเริ่มที่จะหลงรักมันแล้วเราก็ อาจจะทำให้หลายคนเห็นว่าเออจ
จริงถ้าเราถ้าก้อยทำได้เนี่ยทุกคนก็ต้องทำได้เหมือนกัน
เพราะว่าเราเริ่มมาจากศูนย์เราไม่ได้มีต้นทุนเป็นนักกีฬา
เราไม่ได้แบบว่าเฮ้ยแบบเป็นคนที่แบบแข็งแรงออกกำลังกายตลอดเวลา
แต่พอเราทำได้แล้วเนี่ยมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง
แล้วที่สำคัญคือมันทำให้สุขภาพเราแข็งแรงด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเห็นเรา
แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะลองหันมาออกกำลังกายดู

ถ้าเมื่อไหร่ก็คงถึงเวลาเราก็คงเมื่อนั้นแหละ

สำหรับสำหรับตัวก้อยเองนะก้อยก็ไม่ได้มองว่าเฮ้ยแบบเราเป็นไอดอลของใครอะไรอย่างนี้
แต่ว่าทุกคนมักจะมีคนที่เรายึดเป็นต้นแบบ
เป็นแบบอย่างที่เรารู้สึกชื่นชมแล้วเราก็อยากจะเรียกว่าทำตามทำตามแบบที่เขาทำอะไรอย่างนี้
สำหรับตัวก้อยเนี่ย ก้อยก็มีพี่ตูนที่เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเรา
เป็นคนที่ทำให้เราออกมาวิ่งเพราะฉะนั้นก็ ไม่ว่าใครก็ตาม

ใครก็ได้ที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณเห็นแล้วคุณรู้สึก
วันหนึ่งฉันอยากจะทำแบบนี้บ้างแล้วมันเป็นเรื่องที่ดี
มันทำให้เราเป็นเราที่ดีขึ้นเราหันมาดูแลสุขภาพร่างกายได้มากขึ้น
ก็ ให้ยึดเลยให้ยึดแล้วก็อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้
ตั้งแต่เริ่มต้นลองทำดูก่อนแล้วก็ ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่
ตัวเองทำในทุกอย่างใส่ความรักเข้าไปแค่นั้นเองก็เชื่อว่า
ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ And we also have this information for you. Well, since today the roads, the road will be closed, uh, the remaining runners that is still running after the cutoff time, there will be a pickup because when the road is open.
Could be dangerous if you still run on the road. Lagi untuk para runners yang belum melakukan registrasi, silakan dilakukan sekarang juga. เมื่อวานสัมภาษณ์ไป แล้ ว พี่เมฆ พี่อินเด็ก ค นหนึ่ง Dan jangan lupa untuk pasang uh, di dada masing-masing.